คุณผู้ชมก็ยังส่งไลน์มาคุยกันต่อนะครับ
อยากจะให้รัฐบาลชุดใหม่นั้นทำอะไรเร็วที่สุด

ถ้าเกิดว่าท้องไม่อิ่มทุกอย่างมันก็เดินหน้าต่อไม่ได้

ถ้าประชาชนไม่พัฒนานะ ประเทศก็พัฒนาไม่ได้ ถูกต้องนะฮะอ้าว
หนึ่งเดียวในสภาเป็นหนึ่งเดียวของสมาชิกพักภูมิใจไทย
แน่นอนพักนี้เขาหนุนพลังประชารัฐ
แต่มีหนึ่งคนผมของดออกเสียงครับส่วนมติภักดิ์
สุดท้ายเนี่ยโอ้โหดราม่าคุณผู้ชมมีการหลั่งน้ำตาร้องไห้ในสภาด้วย
เอาไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันก่อนครับ
เอ็ด นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ งดออกเสียงครับ หกร้อยสามสิบสอง สามสิบเอ็ด เห็นไหม เอาว่าใครหลับๆอยู่ตื่นนะคะ

อึ้งไปเพราะไม่มีวิแววมาก่อนนะฮะ
รายงานเขาบอกว่าหลังจากที่ลงมติเสร็จปุ๊บเนี่ย
คุณสิริพงศ์นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะในห้องประชุม
มีเพื่อนจากสอสอจากภาคอื่นก็มาคอย
ปลอบโยนตบไหล่ปลอบโยนเบา
บอกกันไปนะฮะหลังจากเสร็จสิ้นการโหวต
เลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จนักข่าวก็ต้องจ้องไปสัมภาษณ์หัวหน้าพักสิเสียหนู
ทินชาญวีรกูลเอาท่านเนี่ยทำไมลูกพักท่านคนนี้นะไปโหวตสวนมติของพักท่าน
จะว่ายังไงมีคำตอบหรือเปล่าเอาไปฟังครับ ตรงนี้จะมีมาตรการอะไรยังไงไหมคะ ได้สอบถามเบื้องต้นไหมคะว่า เดี๋ยวคุยกันใจเย็น ๆเอกสิทธิ์สสเขามีอยู่เราก็ต้องให้เกียรติทุกคน ไปหลับแล้วโชคดีแล้วไปแล้ว เห็นไหมเฮียนเฮียนเฮียน ไม่มีอะไรหรอกครับ

ก็บอกว่า เหตุผลคืออะไร
เขาก็คงคงมีความคือเราก็ต้องให้เกียรติในคนเรานะ
ห้าสิบกว่าคนจะให้คิดกันเหมือนทุกคน
คิดเหมือนห้าสิบคนก็ดีนะหายไปคนเดียว
ไม่ไม่มีอะไรผิดพลาดทำงานได้ปกติ
ไม่มีครับ โอ้ยนี่ไม่ใช่โรงเรียน

แต่ว่าในส่วนของความ ความสัมพันธ์กับพรรค นะฮะ ขึ้นอยู่กับหัวหน้าพรรค
แกนนำทั้งสองพรรคได้ เคลียร์ปัญหานี้เรียบร้อยกัน ไม่มีอะไรเคลียร์ครับมัน มันก็

ก็เท่ากับเราไม่ได้ไปบีบบังคับใครนะ

ก็ทุกคนก็สามารถที่จะใช้ วิจารณญาณใช้ดุลพินิจของตัวเอง
นะครับ สมาชิกก็จะใช้วิธีแบบนี้ได้ ก็ลองดูสิ

อันนี้อาจจะเป็นความประมาทของผมเอง
ผมคุยกับเขามันไม่มีไม่มีวี่แววอย่างนี้มาก่อน
เขาอาจจะมี เขาเรียกว่า
คิด ผลุบผลับตอนนั้นเลยนะครับไม่เป็นไร รู้สึกยังไงคะในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็มีสสที่ได้แสดงจุดยืนแบบ สะอึกนิดหน่อยเดี๋ยว

เอาน้ำให้ท่านดื่มมาเยอะหน่อยจะได้หายสะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุย
ผมชอบประโยคนึงท่านพูดมันเป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตย
อันนี้เรื่องจริงนะคืออย่างที่เคยบอกว่าสังคมจะอยู่ได้
เพราะว่าทุกคนคิดเห็นต่างกันเพราะถ้าทุกคนคิดเหมือนกันนั่นคือหุ่นยนต์
ถูกต้องอันนี้เขามีความคิดเป็นของตัวเอง
ก็ยอมรับว่าก็ไม่มีแววมาก่อนไม่ได้มีการคุยกันมาก่อนก็เตอร์ไพรส์เหมือนกัน
แล้วลูกพักคนอื่นใช้วิธีนี้ต่อได้ไหมก็ลองดูสิ ก็ลองดูสิ
แต่ตอนก่อนสัมภาษณ์มีบอกว่าไฟดับเฮียนเหมือนกันนะเฮียนเหมือนกันนะไฟดับ